คุณผู้ชมคะสำหรับพระณเดชน์นะคะก็ได้เข้าสู่ร่มกาสวพักไป
เมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ใช่แล้วซึ่งสาวยายาเองนะคะเขาก็เตรียมพร้อมที่จะเคลียร์คิวงาน
แล้วก็วางแผนที่จะไปใส่บาทพระณเดชน์
ที่วัดในจังหวัดอุดรธานีเลยทีเดียว
หลังพระเอกหนุ่มชื่อดังณเดชน์คูกิมิยะเข้าสู่ร่มกาสาวพัฒน์
ไปเมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ก็สร้างความปลื้มปริ่มให้กับคนในครอบครัวเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการ
รวมถึงน้องสาวคนสนิทยายาอุรัสยา
ที่ล่าสุดก็เตรียมเคลียร์คิวเดินทางไปใส่บาทพระใหม่
ที่วัดนาหลวงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
แต่ยังไม่ทราบวันที่แน่นอน
ส่วนแพลนฉลองข้ามปีนั้นเจ้าตัวเผยว่า
จะแพ็คกระเป๋าบินลัดฟ้าไปหาพ่อและญาติญาติที่ประเทศนอเวย์ค่ะ
ยายามอยู่ค่ะคืออาทิตย์นี้ก่อนที่เราจะพักยาวมันค่อนข้างเต็มมากค่ะเพราะเราต้องเก็บงานทั้งหมดก่อนที่เราจะไป holiday ค่ะ

ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากแล้วก็หนูเชื่อว่าทุกคนแบบว่าปลื้มปิติในในหลวงพี่ค่ะ

ก็ไปหาครอบครัวที่นู้นไม่ได้ไปมาสามปี